พาไปดูการแก้บนที่ดังดังดังสนั่นค่ะ

ดังสนั่นไปทั่ววัดเลยคุณผู้ชมเชื่อไหม
ประทัดที่คุณพี่คนนี้นำมาจุดเนี่ยมีกี่นัดให้ถ่ายให้ถ่าย

แล้วคนที่นำประทัดมาแก้บนก็คือคุณมณีชาติชัยชาวนครราชศรีมา

เธอมาแก้บนกุมารทองน้องก้าวเลิฟ
ที่วัดสว่างอารมณ์จ้า
คุณมณีเล่าว่าในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยมากราบไหว้พระอาจารย์แป๊ะท่านเจ้าอาวาสใช่ไหม
ผูกข้อมือให้เพื่อความเป็นสิริมงคล

แล้วหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยนะคะเขาก็เอาธนบัตรที่อาจารย์แป๊ะผูกข้อมือให้เนี่ย
มาดูมาดูเสร็จปั๊บไปซื้อลอตเตอรี่
เขาจะดูเลขท้ายธนบัตรแล้วเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย

จากนั้นก็ได้ไปกระซิบขอพรกับกุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟ
โดยกระซิบบอกว่าขอให้เลขท้ายธนบัตรที่ตัวเองได้เนี่ยถูกรางวัลนะ
แล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเดินทางกลับมาแก้บนให้

จากนั้นค่ะก่อนกลับบ้านค่ะก็เลยมาตามหาซื้อลอตเตอรี่
ก็ได้ไปแหละเลขท้ายตามที่ดูท้ายธนบัตรซื้อไปเลยยี่สิบใบ

พอตกดึกคุณพี่เขาบอกเขาฝันค่ะคุณ
ฝันเห็นหญิงสาวสวมใส่ชุดไทยเลยนะผิวคล้ำหน่อย
เข้าฝันแล้วก็เขียนเลขใส่ฝ่ามือเป็นเลข

ตื่นจากความฝันเลยแล้วรีบเอาปากกามาจดไว้กันลืมกัน
ลืมเดี๋ยวผ่านไปหลายวันจำไม่ได้
ตอนเช้าก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่เพิ่มเติมอีก
ก็คือไปซื้อหกสี่ตามในฝันอีกหลายสิบใบ
พอรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลออกถึงกับตกใจเลย ค่ะ
เลขท้ายสามตัวหลังมันตรงกับเลขท้ายธนบัตรที่คุณพี่เขาซื้อ
แล้วยังไม่หมดยังไปถูกเลขท้ายสองตัวหกสี่อีก
ถูกทั้งเลขสองตัวและสามตัว

ก็เลยเชื่อว่าน้องกุมารทองมาให้โชคแน่นอน
เอามาแก้บนสิคะงานนี้ก็จุดประทัดแก้บน
ตามคำบนบานสารกล่าวกันไป

ไม่ใช่ค่ะคุณชนะคุณก็ไม่ได้ค่ะ
บอกทุกคนว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้แบบนี้
เพราะคุณชนะผ่านมาแล้วก็ไม่ได้
คนมีบุญก็มีส่วนคนมี

กรรม มีกรรมมันก็จะเป็นแบบนี้ เอาไม่เป็นไร
เราตั้งใจทำมาหากินยังไงเดี๋ยวเราก็มีเงินมีทอง